ได้ดำรงตำแหน่งเป็นสมัยที่สามครับ

ล่าสุดเนี่ยเสนอชื่อเมื่อวานคนเดียวเลยครับ
แล้วก็ได้รับการรับรองแบบเอกฉัน
ได้นั่งต่อเป็นสมัยที่สามในตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมนะครับ
หมายนั้นน่าสนใจนะครับเพราะว่าเป้าหมายหลักของสมาคม
คือการจัดการแข่งขันกีฬาเอ็กซ์ตรีมให้เกิดขึ้นทั่ว

เป้าหมายใหญ่ของสมาคมก็คือการเตรียมนักกีฬา
หลังจากที่คณะกรรมการโอลิปิกสากลเพิ่งมี
การบรรจุกีฬาสเก็ตบอร์ดอยู่ในชนิดกีฬาที่จะทำการแข่งขันครับ
มีการอนุมัตินะครับให้กีฬาสเก็ตบอร์ด เข้าเป็นกีฬาที่แข่งขันในโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ นะครับ
ต่อจากนี้ไปเราเหลืออีกเวลา สี่ ปี ที่จะเฟ้นหานักกีฬาเพื่อที่จะ ได้มาที่โควต้าในการแข่งขันโอลิมปิก
ตอนนี้เราอยู่ที่สี่ในเอเชียนะครับ
เขาเลือกสองประเทศหรือสองโคต้าจากจากเอเชียด้วยกัน
ฉะนั้นเราก็ต้อง วางแผนพัฒนาให้ได้ดีที่สุดนะครับ
เป้าหมายหลักของเราแน่นอนต้องเป็นโอลิมปิกในปี สองพัน
สำหรับโคต้านะครับนักกีฬาสเก็ตบอร์ดของเอเชียที่จะได้สิทธิ์แข่งขันในโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นในปี สองพันยี่สิบ นั้น
ต้องอยู่หนึ่งในสองของเอเชียเวลาที่ไทยอยู่ที่สี่นะครับ
สมาคมก็มั่นใจว่าเวลายังเหลืออีกพอสมควรเหมือนกัน
คิดว่านักกีฬาไทยน่าจะคว้าโคต้านี้อย่างแน่นอนครับ